คุณผู้ชมฮะในโลกโซเชียลมีการแชร์เรื่องนี้กันนะครับ
บอกว่ามีผู้โดยสารท่านหนึ่งก็เลือกใช้บริการของรถไฟ
และขึ้นรถไฟชั้นหนึ่งนะคุณ ตั๋วเกือบ สามพัน บาท
จริงเขาบอกว่าขึ้นเครื่องก็ได้นะฮะแต่ทีนี้อยากได้บรรยากาศของการขึ้นรถไฟชั้นหนึ่งนะครับ
แต่เข้าไปเนี่ยมันเจออะไรที่แบบโอ้โหไม่สมราคาเลย
ปรากฏว่าในห้องเนี่ยก็ฝุ่นเยอะนะครับไฟก็เสียอ่างล้างหน้าก็สกปรกนะฮะ
แล้วก็ลมรั่วเข้ามาภายในห้องด้วยนะครับจนถึงขนาดต้องเอาถุงมาอุดไว้เอง
แล้วก็ต้องเรียกพนักงานมาทำความสะอาดคุณปล่อยให้มันสกปรกแบบนี้ได้ยังไง
เดี๋ยวนะสามพันบาทแล้วได้สภาพแบบนี้เหรอคะเนี่ย
จะกล้าล้างหน้าแปลงฟันล่ะนะฮะเพราะว่าต้องโดยสารทั้งคืนเนี่ยนะครับ
ขบวนพิเศษ สามสิบแปด สุไหงโกลกกรุงเทพนะครับขึ้นที่หาดใหญ่
ซึ่งค่าบริการอย่างที่บอกว่าเกือบ สามพัน คือ สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท
หย่อนไปหนึ่งร้อยหนึ่งบาทนะฮะแต่กลับมีอุปกรณ์ชำรุด
แล้วก็สภาพอุปกรณ์ที่ใช้สกปรกจนต้องให้พนักงานมาทำความสะอาด
แฮชแท็กทีมนั่งรถไฟรู้ว่ามันเก่าแต่ไม่คิดว่า
จะน่าเกลียดขนาดนี้คุณนี่ก็เรียกพนักงานมาทำความสะอาดให้หน่อย
งั้นนอนไม่ได้อยู่ไม่ได้นะฮะห้องชั้นหนึ่งแบบนี้นะครับ
โพสต์ข้อความเกี่ยวกับเรื่องของความสะอาดของตู้โดยสารชั้นหนึ่ง
ตู้โดยสารเก่าอุปกรณ์ชำรุดนั้น
ทางผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยคือทางผู้ว่านิรุธมณีพันธ์
ตอนนี้ได้สั่งให้ผู้เกี่ยวข้องตรวจสอบข้อเท็จจริง
และพบว่าขบวนรถดังกล่าวเป็นขบวนรถด่วนพิเศษที่ สามสิบแปด

ซึ่งผู้โดยสารได้ใช้บริการเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา
เป็นรถนอนชั้นหนึ่งปรับอากาศคันที่หนึ่งเลขที่ สิบเอ็ด
เดินทางจากสถานีหาดใหญ่เข้ากรุงเทพนะครับ
แล้วก็พบว่าอุปกรณ์ในห้องโดยสารชำรุดจริง
รถไฟได้รับทราบปัญหาที่เกิดขึ้น
แล้วก็ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลอำนวยความสะดวกในทันที
รวมทั้งได้นำตู้โดยสารคันดังกล่าวคุณ นำมาทั้งตู้เลย ค่ะ
นำมาปรับปรุงซ่อมแซมทันที

คือไม่ใช่เฉพาะบางจุดเอาออกมาทั้งตู้เลยเอามาซ่อมแซมเลยนะฮะ
เพื่อให้ตู้โดยสารมีสภาพพร้อมใช้งาน
แล้วก็ได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบความเรียบร้อย
ของตู้โดยสารทุกตู้ก่อนนำออกมาใช้บริการให้บริการ

เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้อีกนะครับ
ที่ได้แจ้งข้อมูลให้การรถไฟได้ทราบ
เพื่อนำไปปรับปรุงการให้บริการให้ดียิ่งขึ้นต่อไป
และขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้นะครับ
การรถไฟรับทราบปรับปรุงนี่ก็ดีนะ
ดีค่ะปรับปรุงให้ปรับปรุงทันทีแบบนี้